คุณผู้ชมครับมีเรื่องขนลุกเกิดขึ้นนะครับ
เป็นการเกิดขนลุกในกองถ่ายเลยนะฮะ
เพราะเขาถ่ายหนังกันอยู่แล้วก็ไปตั้งกองถ่ายไว้ที่วัดนะครับ
ปรากฏว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งที่มาทำบุญที่วัดถูกผีเข้า
แล้วบอกว่าถูกคนในกองถ่ายลบหลู่
ทีแรกตกใจว่าคุณป้านี้เป็นนักแสดงสมทบหรือเปล่า

แล้วก็เข้ามายกมือไหว้ขอขมาสอบถาม
ก็ได้ความว่าหมายถึงที่คุณป้าพูดนะ
บอกว่าตนคือปู่รือฤทธิ์เป็นผู้รักษากู่แก้วแห่งนี้
แล้วก็บอกว่าทีมงานไม่ได้ขออนุญาต
ไม่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
โดยผู้หญิงคนนี้คุณป้าท่านนี้ก็ชี้มือชี้ไม้ไปที่ศาลนะฮะ
โดยฝ่ายทีมงานถ่ายหนังก็ได้ยืนยันไปว่า
ได้บอกกับเจ้าที่เจ้าทางแล้วได้กราบไหว้แล้ว
แต่คุณป้าท่านนี้ที่ถูกสิงอยู่เนี่ยนะครับ

กระทั่งทีมงานยกพานทูบเทียนดอกไม้
เข้าไปเส้นไหว้อีกครั้งเพื่อขอขมา
คุณป้าท่านนี้ก็อ่อนแรงลง
และเหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
โอ้โหทีนี้ตอนที่ปกติแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม

ไปสอบถามคุณป้าคนนี้
คือก็รู้ชื่อเนาะว่าคุณป้าคนนี้ชื่อนางจรัสวิชาราชอายุห้าสิบสามปี
ตอนเป็นคนธรรมดาแล้วนะไม่โดนสิงนะฮะ

คือคุณป้าก็เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้าน
ป้าบอกว่าตอนนั้นป้าไม่รู้หรอกว่าป้าทำอะไรไป
คือเหมือนกับว่านักข่าวเราพยายามถาม

หลังจากนั้นป้าไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย
แล้วส่วนที่บอกว่าให้ศีลให้พรกับทีมงานเนี่ย
คือป้าบอกว่าอาจจะเป็นเพราะหลวงปู่ลงมาประทับร่าง

แล้วนักข่าวยังถามเลยป้าป้าลองพูดแบบเมื่อกี้อีกทีนึงได้ไหม

คือกองถ่ายหนังเรื่องจังไดล่ะจังไดล่ะ
ซึ่งได้ไปถ่ายทำที่บริเวณโบราณสถานกู่แก้ว
เป็นฉากที่พระเอกตามมาเอาพระจากคนร้ายที่ขโมยไป
เมื่อได้พระคืนมาแล้วก็ไปทำพิธีแห่เข้าวัด
ไม่ใช่หนังผีน่ากลัวแต่อย่างใดนะ
กำกับโดยคุณบรรลุศรีแสงหรือว่าพี่น้อย
เป็นที่รู้จักกันในฐานะภูมิกับฉากเสี่ยงตาย
คู่กับคุณอาพันนาฤทธิไกรนะครับ
แต่ก็เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
เรื่องแปลกที่เราเอาให้ได้ติดตามนะคะ ส่วน ครับ